สำหรับประชาชนที่ชื่นชอบการเดินทางด้วยรถไฟ
ก็สามารถที่จะใช้บริการขบวนรถโดยสารรุ่นใหม่
ได้ทุกภูมิภาคแล้วในตอนนี้นะครับ
หลังจากที่การรถไฟแห่งประเทศไทย
เพิ่มขบวนรถอีกสองเส้นทาง
และการให้บริการที่ดีสะอาดปลอดภัย
ประกอบกับใกล้ช่วงวันหยุดยาวในเทศกาลปีใหม่
ก็ทำให้ขณะนี้มียอดจองตัวเกือบเต็มทุกที่นั่ง
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณลินดาอุตมะครับ
ขบวนรถด่วนพิเศษสายทักษิณารัฐ
เส้นทางสายใต้กรุงเทพหาดใหญ่กรุงเทพ
และขบวนรถด่วนพิเศษเส้นทางตะวันออกเฉียงเหนืออีสานมักคา
กรุงเทพ หนองคาย กรุงเทพ

หลังก่อนหน้านี้การรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรอฟท.
เปิดให้บริการสองเส้นทางก่อน
คือเส้นทางอุตราวิถี กรุงเทพเชียงใหม่กรุงเทพ
และเส้นทางอีสานวัฒนา กรุงเทพอุบลราชธานีกรุงเทพ
วันนี้นะคะการรถไฟแห่งประเทศไทยก็เปิดให้บริการตู้โดยสารรุ่นใหม่
อย่างเต็มรูปแบบค่ะซึ่งเวลา ยี่สิบนาฬิกานะคะ
จะเป็นเส้นทางสุดท้ายนั่นก็คือกรุงเทพหนองคายด้วยกันค่ะ
ประชาชนที่ใช้บริการต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า
ชื่นชอบกับขบวนรถไฟโฉมใหม่ เพราะสะอาดใหม่
และมีระบบรักษาความปลอดภัยสำหรับคนที่ชอบการเดินทางด้วยรถไฟ
สัมผัสแรกที่ขึ้นมาโอ้

ตื่นเต้นว่า สวยแล้วก็ดูสะอาดสะอ้านนะคะ
โดยเฉพาะยิ่งที่นั่งหรือที่นอนอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ไปดูแล้วห้องน้ำด้วย ห้องน้ำก็สะอาด
ก็เป็นสิ่งที่คนไทยน่าจะได้มีโอกาสได้ใช้นะคะ
กล้องวงจรปิดจะถูกติดตั้งอยู่ทุกตู้โดยสาร
เพื่อประมวลผลไปยังห้องควบคุม
ซึ่งมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ภายในห้องโดยสารมีความพิเศษจากเดิม
ถือเป็นเทคโนโลยีครั้งแรกที่มีในตู้ขบวนรถไฟไทย
ซึ่งสามารถให้บริการข้อมูลแบบเดียวกับเครื่องบิน
ทั้งการแสดงผลความเร็วของรถ อุณหภูมิภายในห้อง
รวมถึงการเลือกสั่งอาหารจากตู้เสบียงได้โดยตรง
ด้วยบริการอาหารแบบใหม่
ขบวนรถโฉมใหม่ที่แก้ปัญหาได้ตรงใจผู้ใช้บริการ
และใกล้ช่วงวันหยุดยาวเทศกาลปีใหม่
ทำให้มียอดจองตัวทั้ง สี่ เส้นทางเกือบเต็มหมดแล้ว
ของรถ ด่วน อุตราวิถีที่ไปเชียงใหม่เนี่ย

ประมาณ เก้าสิบ โดยเฉลี่ยนะครับประมาณ
ส่วนสายอุบลนี่จะอยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
แต่ว่าตอนนี้ก็คือรวมทุกสายในทุกเส้นทาง
ช่วงเทศกาลปีใหม่เนี่ย รวมแล้วประมาณสัก เก้าสิบกว่า

หรือผู้พิการที่เคลื่อนไหวไม่สะดวก

รถไฟรุ่นใหม่นี้ได้ออกแบบระบบอำนวยความสะดวกไว้รองรับ

ลิฟต์บริเวณประตูที่ยกรถเข็นขึ้นลงชาญชาลาได้ทุกรูปแบบ